เอาล่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาโลกแตกในยุคนี้อีกเหมือนกันนะครับ
คนเวลาที่หมดจนหนทางจริงก็ไปกู้เงินเขา

แต่ถึงเวลาจะจ่ายหนี้นะครับก็ไม่มีจ่าย
หนี้ก็มามาทวงแบบไม่เป็นธรรมมาทวงแบบผิดกฎหมาย
แก๊งเงินกู้แสบหยอดกาวกุญแจสั่งสอนลูกหนี้
ไม่ใช่แค่นี้มีป้ายข้างปุ้ยด้วย เนี่ยฮะ ค่ะ
เงินกูเอามาคืนติดหน้าบ้านแบบนี้เลย

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเอาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนคุณผู้ชมครับ
มีแก๊งทวงหนี้แก๊งทวงหนี้เนี่ยขับรถมาจอดฮะนั่นนะฮะ
ขับรถมาจอดหน้าบ้านลูกหนี้มีวัยรุ่นสองคนสวมเสื้อสีขาว

คาดว่าคงติดต่อลูกหนี้ไม่ได้แหละนะโทรไม่รับไลน์ไม่อ่าน
เขียนป้ายติดเอาไว้หน้าบ้านนะครับ
แล้วใช้กาวเนี่ยหยอดใส่ไอ้แม่กุญแจที่ล็อกบ้านอะนะฮะ
แล้วก็ขับออกไปนี่ครับป้ายป้ายป้ายนะครับ
เอาป้ายมาเขียนด้วยเงินกูเอามาคืนลงชื่อโจ๊ก
เจ้าของบ้านเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้นะครับทำยังไงล่ะ
ไปร้องทุกข์กับเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
แล้วก็มาตัดกุญแจเข้าบ้านได้นั่นหนึ่งเหตุการณ์นะ
ต่อมาเมื่อวานนายเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดพาเจ้าของบ้าน
ลูกหนี้เนี่ยอายุสี่สิบสามปีเป็นแม่ค้าตลาดนัด
ไปแจ้งความที่สนสายใหม่แล้ว

ขายของในตลาดนัดที่ย่านสายไหมแหละ
เสร็จก็นะกลับบ้านกับลูกสาว

เพราะว่ากุญแจบ้านน่าจะถูกหยอดกาวฮะ
ส่วนที่รั้วบ้านมีข้อความติดไว้อย่างที่ผมอ่านไปเมื่อกี้แล้ว

ก็เลยรู้แล้วว่าโอ้โหแก๊งทวงหนี้แน่
เพราะว่าเธอไม่ได้จ่ายดอกครับ

เนื่องจากเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเธอไปกู้นอกระบบมา

ก็ดูตามใบปลิวที่ติดตามตลาดนั่นแหละ

เงินเหลือมาถึงตัวเธอเนี่ยถึงมือเธอเนี่ย

แต่ต้องจ่ายดอกวันละสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย

โควิดก็ต้องกักตัวดิรักษาตัว
สิบกว่าวันไม่ได้จ่ายดอกรายวัน
เจ้าหนี้ทวงทุกวันคูด้วยจะเผาบ้านนะ

เดี๋ยวส่งลูกน้องมาป่วนนะในที่สุดก็มาหยอดเกา

และยังบอกอีกว่าจำเป็นต้องกู้เงิน

ดูแลพี่สาวป่วยเคยกู้เงินนอกระบบมาแล้วสองเจ้า

ขอจ่ายวันละร้อยเขาบอกเอายอมยอม
ทุกวันนี้ไม่กล้าอยู่บ้านเพราะเจ้าหนี้มาทวงเงิน

เรื่องต้นตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี

จำช่วงหลังเห็นผู้ชายคล้ายแก๊งทวงหนี้มาที่บ้านสองสามครั้งก็ สอดคล้องกับที่ลูกอืม